ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะครับ

เป็นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นไม้ตระกูลสน ครับ

แม้กระทั่งว่าตอนนี้นะครับยังสร้างไม่เสร็จ
มีโอกาสนะครับไปชมกันได้เลย

สีแดงสดทอดยาวเรียงราย
นำไปสู่ตัวประสาทไม้ฮิโนกินะครับ

บอกว่าเป็นสิ่งใหม่เลย

ใช่ นี่แหละครับ ดูสิครับดูสิครับเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ

ในตะบนศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการครับ
โดยเฉพาะปราสาทไม้ฮิโนกิแห่งนี้
นับเป็นปราศาสตร์แห่งเดียวในประเทศไทย
ที่สร้างจากไม้ฮิโนกิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

ซึ่งชั้นที่สามจะปฏิสถานเจ้าแม่กวนอิม
แกะสลักจากไม้ฮิโนกิท่อนเดียว
ส่วนชั้นที่สี่จะประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

พร้อมชมทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับสวยมาก ว้าว บนปราสาทฮิโนกิใช้ใช้ไม้ฮิโนกิร้อยเปอร์เซ็นต์ เสาที่ เรียงรอบ
อยู่นั่นสูงแปดเมตร แต่ละ
ต้น มีความใหญ่ไม่เท่ากัน นะครับ
ท่านเข้าไปสังเกตดีๆ ผมกล้าพูดได้ว่าในประเทศญี่ปุ่นไม่มีบันไดไม้ฮิโนกิที่ไหนยาว
เมตร หนาแปดนิ้วแต่ที่นี่ใช่ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
คือจริงไม้ฮิโนกิมันเป็นไม้จำพวกไม้สนใช่ไหม

แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็นิยมเอาไม้ฮิโนกิไปสร้างบ้าน

ทีนี้ไปดูในฮิโนกิแลนด์กันหน่อยนะคะ
เขามีบริการเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม

อย่างสินค้าแปรรูปจากไม้ฮิโนกิ
เพราะว่าไม้ฮิโนกิมันจะมีคุณสมบัติคือกลิ่นหอม

แล้วก็มีพวกสินค้าแปรรูปจากไม้ฮิโนกิ
มีน้ำมันหอมระเหยมีที่นอนมีหมอนเพื่อสุขภาพ
รวมถึงยังมีผลผลิตทางการเกษตร
มาจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชัยประการอีกด้วยนะคะ

แล้วนอกจากนั้นนะเขาก็จำลองเป็นหมู่บ้านโบราณสไตล์ญี่ปุ่น
ใช้ไม้สนฮิโนกินี่แหละค่ะมาสร้าง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็แบบ

มันจะส่งกลิ่นเวลาที่โดนความชื้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็การก่อสร้างหมู่บ้านฮิโนกิเนี่ย
ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณกลางเดือนหน้า
แต่ตอนนี้นะมีคนไปเที่ยวแล้วดูสิ
ตอนที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่นักท่องเที่ยวเขาก็เริ่มมาแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะ
ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
เผื่อใครจะแวะไปที่เชียงใหม่

แต่ชอบตรงนอกจากได้เห็นเหมือนวิวทิวทัศน์ของญี่ปุ่นแล้วนะครับค่ะ
ยังมีผลิตภัณฑ์ของชาวชุมชนนำมาขายในนี้อันนี้ดี
ท็อปเต็มนะครับคล้ายที่โครงสร้างญี่ปุ่นนะครับ

เมื่อสักครู่เห็นวัดที่ว่านักท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นที่อะไร

ใช่ครับวัดโคมแดงใหญ่นี่แหละครับผม